ที่ชลบุรีครับคุณผู้ชมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขามีพิธีล้างป่าช้าก็คือจะเอาศพไร้ญาติเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วก็ฌาปนกิจจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่ คนที่ไปร่วมงานเขาเจออะไรติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นี่แหละครับ นี่แหละฮะ ไม่เปื่อยไม่เน่าครับ ร่างของกุมารชายหนึ่งร่าง เขาเจอเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่เก้าของพิธีล้างป่าช้าสุสานเพียวเยี้ยงสัวนะครับเป็นของพุทธสมาคมเพียวเยี้ยงไทยศรีราชาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี จัดเป็นครั้งที่สามแล้วครัโอ้โฮ อื้อฮือ บงานนี้เนี่ยมีสาธุชนนักแสวงบุญเดินทางมาร่วมสร้าง

มารมาวางบนผ้ายันแบบนี้ครับใส่ในถาดแล้วก็แห่ไปรอบๆนำมาใส่ตู้กระจกให้สาธุชนได้บูชาแล้วก็เอาน้ำเอานมมาให้กุมารนะครับมาวางบูชาไว้ และที่ห้ามพลาดเลยครับ ขอเลขขอโชคลาภฮะ นี่อย่างเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีการวางธนบัตรไว้ด้วยครับ แต่ละวันนะครับหลังเสร็จสิ้นพิธีแล้วเสร็จสิ้นการล้างป่าช้าแล้วก็
จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาทั้งไทยและจีน ซึ่งการล้างป่าช้าเนี่ย จะมียาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนเลยครับ อืม